พูดถึงเรื่องของพิษโควิดพิษโควิดตอนนี้หลายคนอาจจะดีขึ้น
เพราะว่าการผ่อนปลนระยะที่ห้าหลายกิจการกลับมาเปิดให้บริการได้

ล่าสุดก็ผับบาคาราโอเกะอาบอบนวดโรงน้ำชา
อาบอบนวดที่เชียงใหม่ค่ะเขากลับมาเปิดให้บริการ
เขาบอกว่าโอ้โห ลูกค้าแน่นมากเลย
เขาบอกว่าหมดตู้ หมดตู้ไม่ใช่ตุ๊กตานะ หมดตู้
หมายถึงว่าหมอนวดหมดตู้ หมอนวดหมดตู้เลยนะคะ
ไม่พอให้บริการลูกค้าถึงขั้นนั้นเลยจริงนะคะ
ที่รู้เนี่ยเพราะว่าตำรวจเขาต้องลงพื้นที่นะคะ
ไปตรวจความเรียบร้อยของสถานบริการต่าง
ว่าทำตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าหรือไม่
คุณดูความเนี่ยผมพูดผิดไหม
คือไม่ได้ช่วงปิดนะคะอันนี้เปิดแล้ว เปิดอยู่แต่มันหมดตู้
แต่ไม่มีคนนั่งอยู่แล้วหมดแล้วไปให้บริการหมดแล้ว
พันธุ์ตำรวจเอกสุคลศรีอรุณรองผู้บังคับการตำรวจภูทรเชียงใหม่
พร้อมเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่เจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ไปตรวจอาบอบนวดซายูริคอมเพล็กซ์ค่ะ
ก็ไปดูนะว่าปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ค่ะมีการให้คำแนะนำผู้ประกอบการ
และผู้มาใช้บริการฟังดังนี้นะคะ
ใครที่รู้ว่าอาบอบนวดเปิดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องไปใช้บริการนะ
ฟังนะคะผู้ที่มาใช้บริการต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา

ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของลูกค้าก่อนใช้บริการ
และใครผ่านจุดที่มีแอลกอฮอลเขาจะมีทั่วแหละไม่ใช่มีเฉพาะทางเข้า
ใครผ่านจุดที่มีแอลกอฮอลบริการล้างมือตลอดเวลา

แล้วก็มีการจะต้องให้ข้อมูลสำหรับคนที่มาใช้บริการชื่ออะไร

ไทยชนะแต่ก่อนเป็นเมื่อเมื่อก่อนเป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะแพลตฟอร์มตอนนี้เป็นแอปพลิเคชันแล้ว ใช้ง่าย อ่าใช่ครับ
แล้วจะเว้นยังไงครับ
ใครทราบว่าเว้นยังไงบอกเรามาหน่อยหน้าจอ
ผู้จัดการร้านเปิดเผยว่าหลังร้านปิดไปนานกว่าสามเดือน
พนักงานเขาก็พากันกลับบ้านไปทำงานอย่างอื่นนะแต่พอข่าวบอกว่าเปิดแล้วเปิดแล้ว
วันที่หนึ่งกรกฎาคมกลับมาเปิดให้บริการวันแรกค่ะแต่บางคนก็ยังกลับไม่ทันนะคะ
มีสิบสี่คนลูกค้าก็เลยต้องรอนานไม่เพียงพอต่อความต้องการ
พื้นที่เชียงใหม่มีอาบอบนวดทั้งหมดสามแห่งนะคะปิดปรับปรุงไปหนึ่งปิดตัวลงหนึ่งแห่งค่ะ
เว้นยังไง เว้นยังไง เว้นยังไง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันใครทราบก็ส่งข้อความมาบอกหน่อยละกันนะ ฮะ ค่ะ